ถ้าดูในตารางจะเห็นว่าราคาของวัคซีนซีโนแวคค่ะ
ยิ่งซื้อราคายิ่งลดลงเรื่อยๆค่ะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ท่านรองนายกอนุทินมาชี้แจงต่อสภาเองว่าราคาที่ซื้อซีโนแวคยิ่งซื้อเป็นจำนวนมาก
ราคาก็ยิ่งถูกลงถ้าท่านประธานสังเกตจะเห็นว่าการซื้อในล็อตหลังๆค่ะ
ราคาซื้อขายวัคซีนเริ่มลดลงตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วจาก สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อโดส
เป็น สิบห้า ดอลลาร์ต่อโดส เป็น สิบสี่ ดอลลาร์ต่อโดส
ขยับมาเป็น เก้าจุดห้า ดอลลาร์ต่อโดส แล้วก็เป็น แปดจุดเก้า ดอลลาร์ต่อโดส
ชี้แจงไปวันนั้นนะคะแต่คอรมอยังอนุมัติในวงเงินเดิม
คือโดสละสิบเจ็ดเหรียญทุกครั้ง แล้วแบบนี้จะไม่ให้ประชาชนสงสัย
ได้ยังไงคะว่าจงใจให้ส่วนต่างในราคาซื้อขายวัคซีนทุกครั้ง
ดังนั้นค่ะ ดิฉันไม่เชื่อว่าท่านซื้อตามราคาจริงที่อ้างว่า
เจรจาได้ราคาที่ถูกลงกว่าวงเงินที่อนุมัติ
แต่ดิฉันเชื่อว่าท่านซื้อวัคซีนซีโนแวคราคาโดสละ สิบเจ็ด เหรียญทุกครั้ง
รวมการซื้อวัคซีนซีโนแวคห้าครั้งจำนวน สิบแปดจุดห้า ล้านโดส
เป็นเงินที่ครม.อนุมัติ ห้าพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาทเศษ
และเป็นราคาจัดซื้อจริง สามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทเศษ
คิดเป็นเงินส่วนต่างของวงเงินที่คอรมออนุมัติ
กับราคาที่จัดซื้อจริงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทเศษ
เงินจำนวน หกพัน หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทเศษเนี่ยค่ะ
คือจำนวนเงินที่คนสงสัยว่าเป็นเงินทอน
คอรมออนุมัติวงเงินเกินจริงไว้สูงขนาดนี้
แล้วจะไม่ให้สงสัยได้ยังไงคะว่า
จงใจให้มีส่วนต่างราคาเพื่อเป็นเงินทอน
ยังไม่ได้ตอบสภาให้ชัดเจนนะคะ
พลเอกประยุทธ์ถามใจตัวเองดูค่ะว่า

ท่านจะยังซื้อแบบนี้อยู่หรือเปล่า

โปร่งใสตรงไปตรงมา

เกิดที่ซิโนไทยแต่ไปเติบใหญ่

เราซื้อในราคาที่แพงกว่าประเทศอื่น

เป็นราคาวัคซีนที่ไม่รวมค่าบริการจัดการค่ะ

ประเทศอินโดนีเซียซื้อในราคาประมาณ

ร้อยสามสิบเก้า บาทต่อโดส
ปินส์ซื้อในราคา สี่ร้อยยี่สิบหก บาท
ต่อโดสค่ะ แต่ประเทศไทย
ค่ะซื้อในราคาประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสองจุดห้าสิบ ส
ตังค์ต่อโดส ซึ่งราคานี้

ว่า ทำไมไทยต้องจ่ายแพงกว่า
ประเทศอื่นอยู่ราวหนึ่งร้อยบาทต่อโดส
วันนี้รัฐบาลซื้อ
ซีโนแวคมาแล้ว

ก็ราว สองพัน ล้านบาท ท่าน

โดนีเซีย อินเดีย ฟิลิปปินส์เป็น

ประเทศเดียวที่ไม่ได้เข้าเพราะบอกว่าซื้อ

กว่าแต่นี่คืออะไรคะ
แว็กซ์ก็ไม่ได้เข้าพอมาซื้อเอง

อีก ดังนั้นค่ะถ้าจะให้สิ้น

บอกว่าเป็นคนจ่ายเงินให้กับบริษัทซิน

จะให้ท่านเอาเอกสารดังต่อไปนี้
มาชี้แจงต่อสภา เอกสารอัน

รรมและสองต้องเอาหลักฐานการ

ต่อสภาให้หมดค่ะ ท่าน

ให้ดูครบทั้งห้าครั้งถ้าท่าน
จะโต้แย้งข้อกล่าวหาก็ต้อง

ทุกครั้งมาแสดงต่อสภาจะมาแสดง

ครั้งเดียวไม่ได้ แล้วอย่ามาอ้างว่า
หลักฐานเหล่านี้เปิดเผยไม่ได้ค่ะเพราะเป็น

ประชาชน เป็นงบประมาณแผ่นดิน
ค่ะไปซื้อดังนั้นมันไม่ใช่สัญญาระหว่าง

ประเทศไทยเองทำไมจะเปิดเผย

ที่เหลือโอนเข้างบประมาณแผ่นดิน
ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแบบ
ตอบง่ายเกินไปค่ะ ถ้าท่าน

การโอนเงินของกรมควบคุมโรคและองค์
การเภสัชกรรมมาแสดง